แต่อีกหนึ่งที่ที่น่าสงสารก็คือชาวบ้านที่นี่
เพราะว่านอกจากงูเนี่ยหลุดเข้ามาแล้วเนี่ย
หมูป่าหลุดคอก
แล้วก็ออกอารวาสกัดขวนรถกระบะของชาวบ้านเสียหายค่ะ

คือผมเคยเห็นแต่ช้างตกมันนะ

หมูป่าหมูป่าด้วยนะฮะ

นี่คือหมูป่าที่หลุดคอกมานะคะ
ของนายบุญส่งพรมพิทักษ์
อายุหกสิบสามปีอยู่บ้านเลขที่สี่สิบหกหมู่เก้าตำบลสะแก้วอำเภอเมือง

บุญส่งเนี่ยเขาได้ขอความช่วยเหลือจากอาสาสมัครกู้ภัยสว่างกำแพงเพชรจุดนิคมทุ่งโพทะเล
ให้มาช่วยจับหมูป่าที่ตัวเองเลี้ยงไว้หน่อย
ตอนนี้เนี่ยหลุดออกมานอกคอกเป็นหมูนอกคอกแล้ว
แล้วก็เกิดอาการคุ้มครั่งอารวาสทำลายข้าวของอีกนิดนึงเนี่ยจะจับตัวประกันมาจี้แล้ว

คือหนึ่งในของที่ได้รับความเสียหายที่ปวดหัวมากก็คือเนี่ย

รถกระบะอีซูซูสีแดงคันนี้
แบบนี้เคลมได้ไหมอะ เออไม่รู้ว่าประกันจะรับไหมอะนะคะ
ก็ได้รับความเสียหายไปนะคะ

เป็นหมูนอกคอกมันวิ่งไล่กัดเจ้าของ
วิ่งวิ่งวิ่งไล่กัดเจ้าของอะคิดดู
หลังจากที่อาสาสมัครกู้ภัยสว่างกำแพงเพชร

เจ้าหมูป่าก็ดิเดินวนวนไปวนมาอ้าวอาสาเขาก็ล่อลวงเห็นไหม
ล่อไปอาสาเข้ามากว่าสิบนาย
หลอกล่อเรียกร้องความสนใจกันไปมา
ใช้บ่วงคล้องคล้องไปคล้องมาจับได้แล้ว

มันไล่กัดเจ้าของคุณคิดดูสิ

เพราะว่าหมูป่าพอถูกจับแล้วมันร้องเสียงดังมาก
อูดอีดอาดอาดลั่นหมู่บ้านเลยอะ
คือนายบุญส่งเจ้าของเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเขาเนี่ย
เลี้ยงไอ้หมูป่าตัวนี้นะมานานแล้ว
เลี้ยงมาสี่ปีแล้วพอมันโตขึ้นอะ
เฮ้ย มันเป็นหมูป่ามีปัญหา
มันมีพฤติกรรมแปลกไป
ก็คือมันมีสัญชาติยานของสัตว์ป่านั่นเอง

มันก็ดุร้ายขึ้นแล้วมันอาจจะหงุดหงิดหรือเปล่า
หรือมันอาจจะหิวหรือเปล่าหรือมันอาจจะถูกขังนานหรือเปล่า

แต่ครั้งนี้เขาบอกว่ามันรุนแรงกว่าทุกครั้ง
จนเขาไม่สามารถควบคุมไอ้เจ้าหมูป่าตัวนี้ได้เอง
ก็เลยตัดสินใจนะแจ้งเจ้าหน้าที่ไป
แล้วก็ส่งตัวเจ้าหมูป่านี้ให้ไปอยู่ในความดูแลของ
วัดเชษวนารามที่จังหวัดกำแพงเพชรแทน

จะได้แบบเหมือนอยู่ในธรรมชาติ

ไปอยู่ในวัดนะให้ธรรมะขัดเกาจิตใจ
ให้มันสงบสติอารมณ์เผื่อมันจะนึกได้นะคะ

มันจะยุบหนอแล้วมันจะพองหนอยังไง
นี่แหละที่มาของหมูนอกคอก

เพราะตอนนี้ไปอยู่ในการดูแลของทางวัดแล้ว

จริงหมาแมว